สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะ
ทำให้เราจะต้องมองข้อมูลอย่างรอบด้านมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะข้อมูลในจังหวัดที่เราอยู่เนี่ย

และเขาให้ทำอะไรบ้าง

เอาไว้ติดตามแล้วก็เป็นข้อมูลเบื้องต้น

แต่ว่าอยากถามความคิดเห็นคุณผู้ชมด้วยว่า

จนตอนนี้ติดแฮชแท็กในโลกทวิตเตอร์คนด่ากันระงมขออนุญาตใช้คำนี้นะคะว่า
ถ้าใครเจอใครติดโควิดแล้วในมือถือไม่มีแอปหมอชนะ
คุณมีโทษผิดพรกฉุกเฉินโอ้โหนี่เรื่องใหญ่มาก
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองส่งไลน์หน้าจอมาบอกเราก่อน
แต่เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะเพราะเป็นประเด็นร้อนแรงจริงจริง
หลังจากที่นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคออกมาระบุนะคะว่า
นายกรัฐมนตรีเนี่ยลงนามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินฉบับที่สิบเจ็ดแล้ว
สาระสำคัญก็คือยกระดับบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค
ยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและปราบปรามลงโทษผู้กระทำความผิด
อันเป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรค ซึ่งการยกระดับบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค
เข้มงวดนี้ก็คือต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ
ควบคู่กันกับการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ ถ้าตรวจสอบแล้วไม่เจอแอปพลิเคชัน
โทรศัพท์มือถือของคุณแล้วคุณติดโควิด คุณมีความผิดตามพรกฉุกเฉิน
เดี๋ยวลองฟังสิ่งที่นายแพทย์ทวีสินแถลงก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนี้กัน
ใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี้แล้ว
แล้วพบว่าไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ
ก็จะถือว่าท่านละเมิดในข้อกฎหมายมาตราสิบเจ็ดนี้ เอ้ย ฉบับที่สิบเจ็ดนี้นะครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะค่อยๆเข้มข้นขึ้น
เพราะว่ามีหลายครั้งเราไม่สามารถที่จะ ติดตาม ไทม์ไลน์ออกมาได้
เพราะฉะนั้นหมอชนะจะเป็นคำตอบในการระบาดระลอกนี้นะครับ
ที่เราเห็นว่าเวลาเข้าห้างเข้าสถานที่ต่างต้องสแกน
อันนั้นคือไทยชนะแต่หมอชนะเนี่ยคือจะเหมือนกับว่าแทร็กเส้นทางการเดินทางไทม์ไลน์ของเรา
ทีนี้หมอทวีสินทิ้งท้ายเอาไว้หลังแถลงบอกว่า
ก็เป็นการขอความร่วมมือนะไม่อยากบังคับ
แต่ประชาชนใน ยี่สิบแปด จังหวัดควรโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคน
โดยเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อถ้าไม่มี
อาจมีข้อกำหนดเชิงบทลงโทษตามพรกฉุกเฉิน
เพราะต้องการควบคุมโรคให้ได้โดยเร็วอู้หู
จบประโยคนี้เท่านั้นอุ้ยทวิตเตอร์นี่ไหลกันพลึบขึ้นมา
หนึ่งในนั้นนะคะก็คือนายแพทย์สุรวงสืบวงลี
อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ทวิตข้อความเลยนะคะบอกว่า
คิดแบบนี้ได้ยังไงจะลงโทษผู้ติดโควิดที่ไม่มีหมอชนะ
จำคุกสองปีปรับสี่หมื่นบาท
ต่อจากนี้เราจะเห็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อย
หลีกเลี่ยงไม่ตรวจโควิดเพราะกลัวติดคุก
แล้วใช้ชีวิตปกติในชุมชนไม่เปิดเผยตัว
ประชาชนเจ็บมากพอแล้วหยุดลงโทษประชาชน

กว่า สี่พัน ครั้งในเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็นี่ค่ะ
เทรนด์วันนี้ของ Twitter ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วล่ะ สี่หมื่นสามพัน
กว่าทวิตแล้วกับแฮชแท็กหมอชนะ
จริงข้างล่างก็เป็นประเด็นการเมืองเหมือนกันนะดิกกี้ก้อยเนี่ย

หลังจากที่มีการเป็นกระแสเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
เพจหมอแหลปแพนด้ามีการโพสต์ภาพการประชุมสบค.

ล่าสุดอันนี้ล่าสุดเอาใหม่นะ ล่าสุดนะคะ อะ ค่ะ
คุณหมอทวีสินขอชี้แจงเพิ่มเติมนะคะว่า
ถ้าใครติดขัดเรื่องโหลดแอปหมอชนะไม่ได้
ก็ไม่ถึงกับดำเนินคดีขนาดนั้นหรอกครับ
ไม่ต้องกังวลแต่อยากให้ทุกคนโหลดกัน
เพราะมันเป็นประโยชน์มากต่อเจ้าหน้าที่
ในการบริหารจัดการโรคนี้ครับ

ซึ่งโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

เอาแค่ว่าประชาชนที่มีความจำเป็น

โดยเฉพาะ ห้า จังหวัดควบคุมสูงสุดเนี่ย
ควรจะมีแอปพลิเคชันหมอชนะนี้ไว้
เป็นการป้องกันและตรวจสอบไทม์ไลน์
อำนวยความสะดวกให้กับทั้งตัวประชาชนเอง

ส่วนเรื่องความผิดเอาเป็นว่าไม่มีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้สบคคงจะชี้แจงเพิ่มเติม
เอาเป็นว่าสรุปตกลงถ้าติดโควิด

ไม่ผิด นะคะสรุปนะไม่ผิดนะคะอ่าไม่ผิดแล้วนะ
ทีนี้ทำความรู้จักแอปหมอชนะกันหน่อยดีไหมคะ
คือแอปหมอชนะเนี่ยนะจะมีการบันทึกข้อมูล

เพราะฉะนั้นบันทึกการเดินทางของผู้ใช้งาน
แม่นยำแล้วก็เที่ยงตรงมากยิ่งขึ้น

กรมควบคุมโรคแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์
ในการสอบสวนโรคได้อย่างรวดเร็ว
หมอชนะจะแจ้งไปยังกลุ่มผู้ใช้งานที่มีประวัติสัมผัส
หรือเข้าใกล้กับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ถึงวิธีการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องด้วย

คนไข้ไม่บอกว่าไปที่ไหนมาบ้าง
บางคนจำไม่ได้ว่าเอ๊ะไทม์ไลน์ฉันเอ่อ

โมงถึงบ่ายสาม อยู่ไหนนะ ทำอะไรอยู่
อ่าอะไรอย่างนี้ก็จริงต้องบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์
ถ้ามีติดโทรศัพท์มือถือไว้ก็จะดี

แล้วก็กับเจ้าหน้าที่ด้วยถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมา

ว่าคนที่อยู่สถานที่ใกล้เรามีใครบ้างนั่นเองนะคะ